นางเอกดาวค้างฟ้าพี่แหม่มแคทริยาค่ะ

โอ้โหไม่ได้ขาดแคลนเลยนะคะมีทั้งหมดสี่เรื่องจุก
โอ้โห นี่เรียกว่าคนอื่นงานไม่งานหายงานหด
แต่ว่าพี่แหม่มงานพุ่งเข้าใส่
คือพี่แหม่มบอกว่าไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
คือมันมาชนกันพอดีคิวมันเว้นไปเว้นมา

โดดมารับบทสำคัญในซีรีส์วายเรื่องใหม่ค่ะ

แล้วลูกชายไปกิ๊กกับไนกี้ซึ่งเป็นเพื่อนเรา
ซึ่งในอดีตสามีเราเคยกิ๊กกับไนกี้อีก

มันวนไปวนมานะคะนับไปนับมา
แหม่มบอกว่าตอนนี้จุกสี่เรื่องรวดค่ะ
ก็คือแม่บอกว่าไม่ได้ฮอตอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ
ที่สำคัญค่ะคือตอนนี้น้องเนสซี่นะคะ

คือไม่ได้เรียนออนไลน์นะไปโรงเรียนจริงออนไซต์นะคะ

เอาเป็นว่าเราไปฟังทั้งหมดจากพี่แหม่มกันเลยค่ะ

แต่ว่าจริงแล้วมันต่อเนื่องกันมา
มันก็เลยมารึบเหมือนจะเยอะ

ไปโรงเรียนโชคดียังไปโรงเรียนได้
ยังไม่ต้องไม่ต้องเรียนออนไลน์แล้ว
ก็อย่างน้อยห้าวันเขาก็ได้ไปเล่นกับเพื่อน

เสาร์อาทิตย์เราก็อยู่กับเขาเต็มที่
ความพี่ชายไม่อยู่นะว่าไงบ้างพี่ชายเขา

แต่พอกลับมาก็ตีกันดีค่ะ

ลูกชายสองคนน้องแม็กน้องคินคือไปเรียนอังกฤษใช่ไหมคะ
พอกลับมาช่วงปีใหม่ถามว่าเป็นไงบ้าง

ดี ไม่รู้คิดถึง ตีกันไม่ดีค่ะคุณแม่

น่ารักนะคะเราติดตามผลงานพี่แหม่ม
แล้วนอกจากติดตามผลงานพี่แหม่มนะอยากเห็นลูกสามคนของพี่แหม่มมีผลงานมากจริง

แหมเร็วเลยนะคะเป็นแฟนคลับด้อมนี้เหรอคะ มาเร็วนะคะ

โอ้โหพูดปุ๊บภาพมาปั๊บคิดดู

แล้วบ้านนี้ตอนสมัยพี่วิลลี่พี่แหม่มสาวหนุ่ม
เขาก็คือพระเอกนางเอกตัวท็อปของวงการ
แล้วดูสิเนี่ยไม่ให้อยากเชียร์ให้ตามรอยยังไงไหว

อีกปีสองปีนะคิดว่าผู้จัดจองตัวแน่

นะแม่เขาอยากให้เรียนที่อังกฤษก่อน